อดีตเมียคือเลิกรากันไปแล้ว ปรากฏว่าเดือดเลย อา
ไปขึ้นโรงพักแจ้งจับใครแจ้งจับเมียใหม่อะ อ้าว
หาว่าเอาสามีอะไปทิ้งไว้ที่วัด เนื่องจาอ๋อไม่ยอ
คือเขาพิการ ไม่ ดูแล ไม่ยอม ดูแล
เอาไปทิ้งวัดทีนี้อดีตเมียไม่พอใจขึ้นโรงพักเลยนะคะ
แจ้ง จับเลย อะค่ะ เนี่ย เออ ลูกสาวกำลังมา ฮับเด้อ โอ้ยแล้วดู สภาพสิ
ลูกสาวกำลังมาครับ ลูกสาวเพิ่นทักมาบอกแล้วว่าเดี๋ยวก คือเนี่ยนะ คะมันน่า เวทนา ค่ะ
ดูโดนเอาไปทิ้งไว้อย่างนี้แอดมินเพจบ้านดุงอัปเดต
ได้รับเรื่องร้องเรียนบอกว่าพบชายพิการมีคนนำมาทิ้งไว้ที่วัดช้างใหญ่
อำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานี แล้วพระเห็นก็สงสารก็เอาผ้าห่ม
เอาหมอนมุ้งมากางให้เนี่ยนะคะ ชาวบ้านบอกว่าเห็นมีเหมือนกับผู้ใหญ่
คนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์พานั่งซ้อนท้ายมาและจากนั้นก็มาปล่อยที่ศาลาวัดนี้
และเมื่อสองวันก่อน ต่อมาค่ะ มีแม่และลูกๆของชายพิการคนนี้
มารับตัวกลับไปนะทราบชื่อคือนายพานุวัฒน์สงวนนามสกุลค่ะ
อายุ สี่สิบห้า ปี ซึ่งนางดาริกาลูกสาวบอกว่าพ่อป่วยเป็นโรคเส้นเลือดในสมองตีบ
ป่วยมาได้ประมาณหนึ่งปี คนที่นำมาทิ้งเนี่ย
เดาได้เลยค่ะว่าเป็นใคร น่าจะเป็นนางภักดีอายุ สี่สิบสอง ปี
ซึ่งเป็นภรรยาใหม่ของพ่อนี่แหละ ค่ะ
นางระดาวันอดีตภรรยาบอกว่าเลิกรากันไปแล้ว

แต่ที่เธอเดินทางมาแจ้งความกับตำรวจสภ.ทุ่งฝน
ก็เพื่อให้ดำเนินคดีกับภรรยาใหม่ค่ะ
เพราะว่าเนี่ยพอเหมือนกับสามีป่วย พิการเดินไม่ได้ แล้ว เนี่ย ลุงคุณ ถามโทษ แล้

คือทิ้งกันเลย มาใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีการขอให้ส่งเงินไปให้ด้วยนะ
คือมาขอจากทางภรรยาเก่ากับลูกๆอย่างเงี้ยบอกว่าจะได้เอาเงินมาดูแล
ทีนี้พอทราบว่าในท้ายที่สุดแล้วพาอดีตสามีมาทิ้งไว้แบบนี้เธอโกรธมาก
เลยมาลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานว่าภรรยาใหม่เป็นคนเอาอดีตสามีไปทิ้งค่ะ
และที่รู้ข่าวนี้เป็นเพราะว่าลูกสาวไปดูไลฟ์สดบ้านดุง อัปเดตแล้ว เจอว่าคนที่ถูกทิ้งน่ะพ่อ ของเธอเองก็ เลยตัดสินใจว่าให้ ผัวนี่ มาอยู่บ้าน เอาหลานซะ
ก็เลยรีบเดินทางมารับตัว ในฐานะที่เธอเป็นอดีตภรรยาและลูกๆค่ะ
จะไม่ยอมทำกับพ่อแบบนี้เหมือนเป็นหมาเป็นแมวเป็นสัตว์เลี้ยงเงี้ยนะเอามาปล่อยได้ยังไง
ก็เลยแจ้งความยืนยันจะดำเนินคดีกับภรรยาใหม่ให้ถึงที่สุดด้วยนะคะ ฟังเสียงอดีตภรรยาหน่อยค่ะ คือล่าสุดนี่เราทางพุ่นโทรมาหาว่าทางพระ

อ่าเนี่ยนะคะนี่เป็นฝั่งทางด้านของอดีตภรรยาและลูกๆ
ส่วนนางดอกไม้เสโสอายุ เจ็ดสิบสี่ ปี อันนี้เป็นแม่ของนายพานุวัฒน์ค่ะ
บอกว่าก่อนหน้านี้นางพักดีซึ่งเป็นภรรยาใหม่เนี่ยโทรมาบอกคุณแม่
ว่าให้ไปรับลูกชายที่อำเภอบ้านดุงหน่อยเธอจะไปทำงานที่กรุงเทพ
ค่ะ แม่ก็บอกว่าเอองั้นเอามาส่งที่อำเภอกุมภวาปีจะส่งค่ารถให้
แต่สุดท้ายไม่มาส่งหรอกค่ะเอาไปไว้วัดนู่นนะคะคุณแม่บอกโกรธมาก
ลูกชายเป็นคนพิการป่วยติดเตียง แม่ไม่ยอมนะจะเอา เรื่องนางภักดีให้ ถึง ที่สุดตอนนี้เฮ็ด หยังเนี่ย
แล้ว คุณ แม่ ยังเพิ่งมาตั้งข้อสังเกตว่า เอ๊ะฝ่ายผู้หญิงเนี่ย Soi ntawd tus yog
มีวิชาเสน่ห์อาคมอะไรไหมทำไมลูกชาย ถึงหนีไปอยู่กับ เขาเลยดอกเต็ม บ้านอยู่เต็มวัดอยู่
ยอมเลิกกับเมียที่ แต่งงาน จด ทะเบียนถูก ต้องตาม กฎหมาย แล้วก็ยอมทิ้งลูกๆอีก สาม คน น่ะนะคะแล้วก็เขา ก็เจ้า ก็ปูสาดปู หยังให้เรานอนห่ม ผ้าแล้วก็ นั่งเว้ากับหมู่
อันนี้ก็ ไม่รู้ ยังไง เดี๋ยวก็คงต้องมีการดำเนินคดี กัน หรือว่าเรียกมาพูดคุยกัน อีกฝ่าย หนึ่งด้วยนะคะ อืม หมู่แม่ไป มัน ก็เลยบอกว่าไปหาปอลาว แน่เด้อค่ะ